ขายของยังไงห้านาทีให้ได้เงินหนึ่งร้อยล้าน โอ้โหนี่สุดจริง
สุดจริงแล้วผมไม่รู้ ว่าใครจะทำได้อีกไหมนอกจากพิมพ์ริพาย ค่ะ
ลดเพดานกล่องสุ่มเดิมกล่องสุ่มเครื่องสำอางกล่องละแสน
ตอนนี้เธอลดเพดานลงมาแล้วครับเป็นกล่องสุ่มสุ่มอะไรก็ได้นะ
หมื่นเดียวห้านาทีเธอได้เงินหนึ่งร้อยล้านบาทฮะ
ไม่ได้เข้าข่ายชิงโชคไม่มีอะไรให้ไม่ได้บอกว่าจะให้อะไร
แล้วแต่ความสมัครใจของลูกค้าที่อยากจะซื้อ รักหนึ่งหนึ่งหมื่นค่ะ

โดนอีกสองสามล้านอีกแล้วสองสามล้านจะพอปะวะ

เขาพูดเหมือนเงินน้อยนิดเดียวเนอะ สิบบาทนะวะ
เปิดขายกล่องซุม ไม่บอก

เดี๋ยวถ้าเหลือกล่องละห้าร้อยเมื่อไหร่
พี่กับพี่ต้นจะเข้าไปเอฟนะฮะ

ขายหมดหนึ่งหมื่นกล่อง
ปิดยอดสวยไปที่หนึ่งร้อยล้านบาทฮะ

ระหว่างการไลฟ์ครับพิมพ์ริพายนะครับ
สั่งให้ลูกน้องนะครับที่อยู่หลังกล้องบอกว่า

ถ้าจับได้ว่าลูกน้องคนไหนมาซื้อมาเอฟไล่ออก

ห้ามนะลูกน้องห้ามไล่ออกเลยนะ

กลายเป็น Talk of the Town ครับคุณผู้ชมครับ

เข้ามาซื้อกล่องสุ่มหนึ่งแสนบาทสิบนาที
ขายได้หนึ่งร้อยล้านบาทฮะ

บางคนได้ถึงรถเก๋งป้ายแดง

ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นการทำลายสถิติ

พิมพ์ริพายโกยเงินไปแล้ว

กล่องสุ่มหมื่นไปลุมซื้อกับเขาด้วย

ตอนเปิดถ่ายคลิปมาออกข่าวหน่อยดิ

นี่คือปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งของพิมพิพายแล้วนะ